ธีรศิลป์แดงดาครับศูนย์หน้าทีมชาติไทยอีกหนึ่งคนที่เล่น อยู่กับซานเฟรชเช่ฮิโรชิมานะครับ
ลงเป็นสิบเอ็ดตัวแรก ช่วงนี้ยึดตัวจริงแบบสบายๆเลยครับ
ก็มีโอกาสลงเล่นนะครับ ห้าสิบเก้า นาทีก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับเจ้ามุ้ย
แล้วเกมนี้ก็เสมอกับทางจูบิโรมาตาไป ศูนย์ศูนย์ ทำให้ซานเฟชเช่หยุดสถิติในการชนะรวดไปที่ สาม นัด มีเพิ่มเป็น สิบ แต้มครับ
เท่ากับทางคาวาซากิฟอนตาเร่แชมป์เก่าที่บุกชนะนาโกย่าแกมปัสนะครับ
แต่ว่าซานเฟชเช่มีประตูได้เสียเป็นรอง สาม ลูกนะครับจึงถูกเบียดจากตำแหน่งจ่าฝูงลงมาอยู่อันดับ
แต่ก็ผลงานยอดเยี่ยมสุดนะครับในบรรดานักเตะไทยที่ไปค้าแข้งในเจลีกณขณะนี้สำหรับธีรศิลป์แดงดา
เพราะว่าทีมมีผลงานอยู่ในหัวตารางครับ
อีกหนึ่งคนธีรทรบุญมาทันแบ็คซ้ายทีมชาติไทยครับมีชื่อเป็นเพียงตัวสำรองและไม่ได้ถูกเปลี่ยนตัวลงสนามด้วยครับ
ในเกมที่วิสเซลโกเบเปิดบ้านชนะเซเรโซโอซาก้าไป สองศูนย์ โดยได้ประตูจากนาโอยุกิฟูจิตะนาทีที่ สามสิบสี่ และอีกหนึ่งลูกครับ
จากลูคัสโพโดสกี้อดีตนักเตะทีมชาติเยอรมนีชุดแชมป์โลกนะครับ
นาที แปดสิบสาม เนี่ยครับจังหวะของโพดอลสกี้นะครับ
ทำให้วิสเซลโกเบชนะครั้งแรกในซีซั่นนี้ครับมีห้าคะแนนขึ้นมาอยู่อันดับแปด
ชนะทิพย์ธีรสินแล้วก็ธีรทรนะครับจะเดินทางกลับถึงไทยในช่วงเย็นวันนี้
ก่อนจะเข้ารายงานตัวกับทีมชาติไทยวันพรุ่งนี้เพื่อแข่งขันฟุตบอลคิงส์ครับครับ
เน้นย้ำโปรแกรมนะครับฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
คู่สองทุ่มครึ่งนะครับไทยเจอกาบองผู้ชนะนะครับ
ผ่านเข้าสู่รอบชิงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ผู้แพ้เล่นนัดชิงดับสาม สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็รีบหาซื้อบัตรกันนะครับ
เข้าชมแบบวันเดียวหรือว่าเข้าชมทั้งสองวันครับ